อุทาหรณ์อีกแล้วคุณผู้ชมฮะคือ ชอบกินทุเรียนเนี่ย ไม่ผิดนะ เอออืม ค่
ชอบกินเหล้าก็ไม่ผิดแต่ถ้าชอบกินคู่กันเนี่ย อันเนี้ย โอ้โห
มันจะตายครับ มันจะตายเอาฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมแล้วเจ้าหน้าที่กู้ชีพหนึ่งหกหกเก้าครับ
ต้องรีบนำตัว นายสมศักดิ์นินทองอายุสี่สิบแปดปีส่งโรงพยาบาลเลย
นี่ฮะไฟวอลแวบมาแล้วโรงพยาบาลกบินบุรีคือ
พี่สมศักดิ์เนี่ยแกดื่มเหล้าขาวกับทุเรียนเข้าไปแน่นหน้าอก
หายใจไม่ออกในบ้านเขาบ้านเลขที่ สี่สิบสอง
หนึ่งอำเภอกบินบุรีตอนทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ แล้วลูกสาวของพี่สมศักดิ์เนี่ย
น้องสุดารัฐอายุสิบเอ็ดปีครับเล่าให้ฟังว่าพ่อหนูกินทุเรียนเข้าไปภูนึง
หลังจากนั้นพ่อก็ดื่มเหล้าขาวกับเพื่อนแล้วก็ญาติข้างบ้าน
แล้วพอพ่อกลับมาบ้านนะหนูเห็นพ่อเริ่มแน่นหน้าอก
พ่อหายใจไม่ออกแล้วหนูก็วิ่งวิ่งไปเรียกให้คนมาช่วยเลยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ญาติช่วยกันล้วงคอพี่สมศักดิ์ครับอ้วกออกมาอ้วกออกมา
จะได้หายใจสะดวกแล้วรถกู้ชีพก็มารับตัวมาส่งโรงพยาบาลนี่แหละครับ กินอะไรมา ทุเรียน กินทุเรียน กินแล้วมากินเหล้าขาว กินเหล้าขาวด้วย แล้วก็มีอาการเป็น
ยังไง เป็นสะอึกก่อน แล้วหลังจากนั้นล่ะฮะ สะอึกก่อนก่อนแรก สะอึก หลังจากนั้นก็ ให้กระดวงขออ้วก แล้วก็ อืม ลากมานอนกันอยู่หน้าบ้าน นี่ครับเพื่อนบ้านนะฮะที่บอกว่านั่งดื่มเหล้ากับพี่สมศักดิ์เหมือนกัน
แต่ตอนนี้คุณผู้ชมหายห่วงครับพี่สมศักดิ์อาการปลอดภัยพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ก็เตือนกันไว้เลยครับทุเรียนเนี่ยไม่ควรกินคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด
เพราะมันจะทำให้ร่างกายเราได้รับพลังงานสูงอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ความร้อนในร่างกายมันจะเพิ่มขึ้นด้วยน้ำตาลในเลือดก็สูง
นอกจากนี้การดื่มแอลกอฮอล์ก็จะทำให้ขับปัสสาวะ
แล้วมันจะยิ่งทำให้ร่างกายเรามีภาวะขาดน้ำ อาจช็อกได้นะคุณผู้ชมฮะ อืมครับ